คุณผู้ชมน้องดอมน้องน้ำแข็งเคยตกรถโรงเรียนไหมผมเนี่ยเคย

คือคือตกผมเคยตกทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ

คือออกมาสายไงถ้าตอนเช้าขาไป

ขากลับคือเตะบอลกับเพื่อนแล้วขึ้นไม่ทัน
คือจริงคุณผู้ชมถ้าเป็นเด็กนะเหมือนโลกมันพังทลาย

ขนาดตอนนั้นผมกับดอมตกรถสถานียังใจแป้วเลย
แต่นี่น้องปสามคุณผู้ชมฮะตกรถโรงเรียนจะกลับบ้าน
แต่น้องไหวพลิบดีเดินไปหาตำรวจครับ
วันนี้มาไม่ทันรถตอนเย็นนะครับกลับไปทันรถโรงเรียน
รถเรียนออกไปก่อนนะครับไม่ได้เช็คเด็กว่าเด็กตกรถ มาไม่ครบ
เอาล่ะ ภารกิจส่งเด็กนักเรียนกลับบ้าน

คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้
ขณะที่ตำรวจทางหลวงศรีมหาโพธินะที่ปราจีนบุรีนะ
กำลังอำนวยการจราจรอยู่หน้าโรงเรียน
ตามโครงการจูงน้องข้ามถนนเออ
ชื่อน่ารัก เออจูงน้องข้ามถนน อยู่หน้าโรงเรียนบ้านประพาส มีโครงการนี้ด้วยเหรอ
นะฮะโรงเรียนบ้านประพาสริมถนนสามศูนย์สี่นี่ครับนี่ครับโครงการเขาเป็นอย่างนี้
ก็เนี่ยตำรวจจูงเด็กนักเรียนไปเลย
ดีนะเพราะว่าเราเห็นข่าวหลายรอบแล้วที่เด็กวิ่งพลวดไปเลย

คืออยู่ในพื้นที่ตะบนกรอกสมบูรณ์นะศรีมหาโพธิปราจีนบุรี
ไปเจอเด็กชายธีรพัฒน์โพธิพันธ์น้องปสามเองร้องไห้เดินไปหาตำรวจ
อ้าวสอบถามว่ายังไงคือผมขึ้นรถโรงเรียนไม่ทันครับ
ตำรวจก็ขับรถไปส่งน้องที่บ้านเลยนะอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทร
ตะบนท่าตูมศรีมหาโพธินั่นแหละระหว่างทางตำรวจก็จิตวิทยาดี
น้องคุยตลอดเวลาแบบละลายพฤติกรรมให้หายเครียดให้หายตกใจอะไรอย่างนี้นะ
ไปถึงบ้านโอ้โหป้ายืนอยู่หน้าบ้านเลยร้อนใจเลยทำรถโรงเรียนมาหลานฉันไปไหนอะ
นะยืนอยู่หน้าบ้านก็มารับหลานไปแล้วก็ขอบคุณตำรวจนะครับที่พาหลาน
นะฮะไปส่งบ้านอย่างปลอดภัยส่วนพ่อแม่ของน้องก็นะไปทำงานยังไม่กลับบ้าน
โครงการอะไรนะโครงการจูงน้องข้ามถนน
ดอมเขามีโครงการนะคุณผู้ชมนะ อะไรฮะ